ถอยหลังก้าวเข้าสู่ปีใหม่แล้วเนี่ยมันยังมีประเพณีอีกประเพณีนึงนะคะ
ที่เขาเรียกกันว่าเป็นประเพณีลอยเรือสะดอกเคราะห์
เขาบอกว่าเป็นประเพณีของชาวเชื้อสายมอร์แกนที่จังหวัดพังงา
เขาทำกันมานานมากแล้วนะคะเป็นร้อยร้อยปีเลยเนี่ยค่ะ
เขาจะเอาเรือเนี่ยตกแต่งเป็นรูปมังกรนะจากนั้นก็จะเอาพวกข้าวสารอาหารแห้ง
ดอกไม้ทูบเทียน เศษเล็บเศษผมแล้วก็เศษผ้านุ่ง ห่ม ครับ เออ
นำมาใส่ในเรือสะดอกเคราะห์ที่ตกแต่งเป็นรูปมังกรเนี่ยค่ะ
วางบนแพร่ไม้ไผ่แล้วก็ร่วมกันแห่ไปลอยในทะเล
อันนี้เป็นชาวบ้านบ้านบางศักดิ์ตำบลบางม่วงนะในอำเภอตะกัวป่า
เขาบอกว่าที่ทำแบบนี้เนี่ยเพื่อจะได้ปัดเป่าสิ่งชั่วร้าย
ให้ออกไปจากครอบครัวแล้วก็หมู่บ้านของเขา
เป็นประเพณีช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
ซึ่งชาวบ้านได้นิมนต์พระอาจารย์มานัทปุญญพรโน
เจ้าอาวาสสำนักสงฆ์อภัยสมุทรพร้อมกับพระภิกษุห้ารูป
สวดมนต์ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากครอบครัวและหมู่บ้านด้วย
จากนั้นพระอาจารย์มานัทก็จะถือสายสิน
นำขบวนแห่เรือสะดอกเคราะห์นี้ไปที่ชายหาดค่ะ
ซึ่งระหว่างทางเนี่ยนะชาวบ้านเขาก็จะซัดข้าวสารใส่เรือไปตลอดทางเลยเนี่ยเห็นไหมคะ
พอไปถึงชายหาดปุ๊บก็จะเอาเรือลากเรือสะดอกเคราะห์นี้ออกไปสู่กลางทะเล
ที่เห็นเขาโยนกันก็คือการสาดข้าวสารใส่เข้าไปในเรือ
จากนั้นก็เอาเรือลากเจ้าเรือมังกรลำนี้ ออกไปกลางทะเล
ซึ่งประเพณีลอยเรือสะดอกเคราะห์นี้อย่างที่บอกว่าเป็นประเพณีเก่าแก่นะคะของชาวบ้านเชื้อสายมอร์แกน
ทุกปีเนี่ยลูกหลานที่ออกไปทำงานต่างถิ่นเขาจะกลับมาที่ที่บ้านเกิดมาหาครอบครัว
แล้วก็จะมาร่วมกันทำพิธีเนี้ยปัดเป่าสิ่งไม่ดีสิ่งที่ไม่เป็นมงคลออกจากตัวเองจากครอบ
แล้วก็จากหมู่บ้านก่อนที่จะกลับไปทำงานรับปีใหม่เป็นมงคล นะ